รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป
สามารถรับชมได้ทุกวัย

อ ฮะ
นี่เจ๊รู้ได้ไงนครไม่สบายอะ โอ๊ย

หูเราเนี่ยมีปัญหานะหูเราเนี่ย

ได้ยินไหม

ทำอย่างนี้ผมไม่สบายใจนะ

แล้วก็หันมามองหน้าผม

เหมือนเหมือนเหมือนเป็นมะเร็ง

เอาโรคผู้ดีให้ผมบ้าง
พวกความดันโลหิตสูงอะไรอย่างเงี้ย

ก็ทุกคนดูอุดมสมบูรณ์หมดเลยเนี่ย
พี่บอลก็ดูสิหน้าตาผ่องใสเห็นไหม
นครก็ดูสิเนี่ยเลือดฝาดแดงเต็มไปหมดเลย

ซูบลง ซูบลง ซูบลง
อีกนิดเดียวหน้าเราจะเหมือนยุงแล้วนะ คือแบบ มันเล็กมากอะ ใช่ เจ๊ มันเป็นเพราะ

ผมเนี่ยออกกำลังกายไงถึงเป็นอย่างนี้ ถึงว่า
หน้าสูบลงสูบลง สู้ เดี๋ยวนะออกกำลังกายเขามีแต่ผิวพรรณเปล่งปลั่งแล้วออกกำลังกายแบบไหน
ก็เนี่ยตีสี่ผมก็ตื่นมาอ
ออกไปวิ่ง ก็ไม่ได้วิ่งเยอะนะ ก็วิ่ง ก็ดี ค่ะ
ตีสี่ถึงประมาณ สิบเอ็ดโมงพอสิบเอ็ดโมง
ก็กระโดดเชือก จาก สิบเอ็ดโมงถึงบ่ายสามก็ไม่ได้ออกกำลังกายเยอะนะ

กินเยอะได้ไงมันไขมัน

จากสี่ทุ่มก็ถึงประมาณตีหนึ่งกว่า

อาบน้ำอาบท่าตีสองกว่า

พอจะนอนปุ๊บตีสี่ออกวิ่งอีกแล้ว

ทำไมอะ จริงๆ
เบื่อบ้านทำไมไม่ย้ายเข้าไปอยู่ในเรือนจำล่ะคะ

ไปขโมยแล้ว เข้า ไป ขโมยขนมปังเพื่อน แล้วเพื่อน จับได้ ขนมปังแบบที่ให้อาหารปลาเนี่ย ใคร เป็นขนมปังอะไรขนมปังปอนหรือขนมปังปิ๊บ อ๋อเอาทำไมกินแบบนั้นน่ะ ในคุกกินอะไรดีมากมาย เออคือกับข้าวที่บ้านมันน่าเบื่อ หรอแล้วถ้าเบิร์ดอยากกินอะไรอะจะได้แบบเช้าเช้าจะได้ใส่บาตรให้ ไม่ใช่สัมภเวสี คือเมียผมเนี่ยทำกับข้าวคือแบบ เอา ไม่ถูกปากว่ากันเถอะ

อืมไม่เคยผิดหวัง เจ๊

ที่มันสมกับฐานะผมหน่อยดิ
นักเปิดอย่าดูถูกตัวเอง
เออ โอ้โหครึ่งปีเลยเจ๊

ถูกระเบิดถูกคุ้มราคา
วิงแซบ เอ่ย อะไรเอ่ยเยอะแยะ ถูก สมราคาของ เขาว่า

ลองแนะนำมาสักเมนูที่เอาให้มันถูกสุดๆเลย

และกดไลค์กดแชร์คำถามข้อนี้แล้วพิมพ์คำตอบลงในคอมเมนต์
ถ้าคุณทำตามกติกาและตอบคำถามได้ถูกต้องก็รอลุ้นกิฟต์วอเชอร์มูลค่าห้าร้อยบาท
มีเวลาร่วมสนุกถึงเที่ยงคืนของวันที่เทปนี้ออกอากาศทางไทยรัฐทีวีเท่านั้น
ไม่ต้องตอบคำถามเป็นสิบข้อเงินรางวัลก็ไม่ต้องแบ่งใครแล้วจะช้าอยู่ทำไม
วันนี้ค่ะผู้เข้าแข่งขันนักช็อปของเรา

คุณป๊อป
คำถามข้อที่สามมูลค่า แปดพัน บาทช็อกโกแลตทั้งสามชนิดนี้ชนิดไหนราคาถูกที่สุดคะคุณปอ
งั้นหนูขอเลือกเป็นสอดไส้วุ้นเจลาตินถูกที่สุดค่ะ
โอเคและราคาอยู่ที่

ผ่านข้อที่สามมาแล้วค่ะตอนนี้สะสมไปแล้ว แปดพัน บาท

มาเลย

เห็นไหมเห็นไหม เนี่ยใครๆก็บอกอ้วนขึ้น
ถ้าอยากจะลดความอ้วนไม่ยาก ผมรู้จักครูสอนอาราบิ

ไม่เอาเดี๋ยวก็กล้ามใหญ่ๆเดินไปไหนเหมือน

ทำไม ก็ลองดูก่อนพี่โถ
มันเสียเวลาเรียกมาเบิร์ดก็ไม่เรียนด้วยหรอก

คิดถึงจังเลยสวัสดีครับผม

เมื่อกี้ทักแล้วทักทายครูไง
ก็ทักทายสวัสดีครับคุณครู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

ตาม ครูครับมีวิธีอื่นไหมที่ที่แบบว่าจะช่

เห็นหัวครับครู จริงๆแล้วมันก็มี
วิธีออกกำลังอย่างอื่นนะคะพี่บอลแต่ว่า ไม่มี ไม่มีเลยอะวันนี้ไม่ได้เอาอะไร โอ้ไม่ ทำอะไรได้บ้าง อุปกรณ์ไม่เอามาเลย
แส้ก็ไม่เอามากุญแจมือก็ไม่เอามาแล้วครับ

ซ่อเคี่ยนเทียนหยดน้ำกรดศาสตร์อะไร

แล้วเมื่อไหร่เราจะได้ผอมอะผมอยากผอม
อมอะ ต้องทำยังไงครู
กลับเหมือนเดิมไป

ครูในเมื่อครูไม่เอาแบบแม่อุปกรณ์มาใช่ไหมฮะ

มีอะไรขายครูไหมได้ช่วยลดลดน้ำหนัก

เอออันนี้ราคาถูกที่สุด ใช่ โอ้ยผอมด้วยถูกด้วยนะนะ ครูครับ อันนี้ถูกกว่าครับผม
อันนี้ด้ามจับเป็นไม้ฮะ วัสดุจากธรรมชาติอืม
หอมด้วยถูกด้วยครับ
หยุดก่อนของพวกคุณอะมันเชย

นี่ฮะมีตัวเลขนับครั้งกระโดดได้ด้วย
ถามว่าใช้ยังไงพี่เบิร์ดโดดโชว์
ฮะ โอ้โหแชมป์โดดเชือก ใช่

อน อะ

นี่หาตัวจับยาก ขนาดตำรวจยังจับไม่ได้อะ

อันนี้ถูกที่สุด ด้ามจับเป็นไม้

อ๋อผ้าพลาสติกอาจอาจจะถูกที่สุด
อันนี้ถูกกว่า เนี่ยถูกกว่า อันนี้ถูก
โอเคงั้น งั้นหนูเอาอันนี้แล้วกัน

เอาอันนี้ดิครู อันนี้ดีกว่าครู อันนี้เหรอ
ตังค์เยอะไง ของผม โอ้โอ้โอ้โอ้เอาล่ะเอาล่ะ หนูขอที่มันแบบ ถูกที่สุดแล้วกัน อ้าวเราตกลงเชือกกระโดดสามแบบนี้แบบ
ไหนราคาถูกที่สุด และนี่ก็คือคำถามข้อที่สี่ของคุณป๊อปเป็นเชือกกระโดดสามแบบ
ไม่รู้ว่าคุณป๊อปจะตอบได้หรือไม่
หรือต้องหยุดในข้อนี้ช่วงหน้ามาดูกัน